กรณีพรบหมาแมวขึ้นทะเบียนนะคะต้องบอกว่ายังไม่ทันจะข้ามวัน
ยับเยินเลยทีเดียวนะคะแล้วก็มีคนทำคลิปออกมาประชดประชันกันด้วย
ไปดูคลิปจากกล้องวงจรปิดของคลินิกรักษาสัตว์แห่งหนึ่งที่จังหวัดระยองก่อนเลยนะคะ
อันนี้เนี่ยเจ้าของคลินิกมาโพสต์แล้วก็ติดแฮชแท็กว่า
แม่พาหนูมาทิ้งทำไม
เป็นภาพผู้หญิงคนนึงเนี่ยค่ะขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดหน้าคลินิก
ประมาณสักตีห้าวันที่สิบที่ผ่านมานี่แหละ
แล้วก็เอากล่องใบหนึ่งอย่างนี้มาวางไว้หน้าคลินิกเลย
ซึ่งคลินิกตอนนั้นไม่ได้เปิดทำการนะคะตีห้าเขาปิดอยู่
พอวางเสร็จเนี่ยก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไป
ปรากฏว่าในกล่องนั้นมีลูกหมาอยู่สามตัวค่ะ
ต้องอัดกันอยู่ในกล่องเล็กเป็นวันกว่าคุณหมอจะกลับมาเปิดคลินิก
ซึ่งจากเรื่องนี้เนี่ยเจ้าของคลินิกเขาก็ไปแจ้งความเอาผิดเจ้าของหมานะคะ
ฐานทอดทิ้งสัตว์เลี้ยงแล้วก็แชร์เรื่องราวผ่านโซเชียล
ให้คนที่พบเห็นผู้หญิงรายนี้แจ้งเบาะแสหน่อย
ส่วนลูกหมาตอนนี้มีพนักงานในคลินิกรับไปเลี้ยงแล้ว
นอกจากนี้มีเจ้าของแมวในต่างจังหวัดนะคะ
เขาบอกเขาโอดครวนเป็นเพลงเลย
ตัดเพาะเกี่ยวกับกฎหมายนี้ทำนองว่า

ถ้าเป็นคนรวยก็คงจะไม่เดือดร้อนหรอก
แต่คนจนที่รักหมาแมวอะเขาจะทำยังไง พอตื่นลืมตาก็เจอปัญหาเรื่องหมากับแมวเมืองไทยถึงคราวแย่แล้วมี
รถหนึ่งคันภาษีหลักพันว่าหนักแล้วนะ อันนี้แค่แมวกับหมา พรบมาเล่นเอาชะงน
ตอบทีได้ไหม ให้คนไทยชื่นใจสักหน
คนร่ำคนรวยพอทนแล้วคนจนจนให้ทำอย่างไร
คือแมวก็งงอยู่ในอ้อมกอดนะว่า

เออใช่แล้วเนื้อหาเขาก็เรียกว่าตอบโจทย์

มีแต่เรื่องหมาแมวแย่แล้วประเทศไทย

เอาเป็นว่านะตอนนี้พรบนี้ถอยกลับมาแล้วนะคะ

ใช่คุณผู้ชมต้องเสพข่าวยังมีสติด้วยว่า
กฎหมายยังไม่ได้บังคับใช้อย่าเอาไปทิ้ง
คือต้องบอกว่าเราตั้งใจที่จะแก้ปัญหาเนาะ

แล้วก็คือถึงเป็นหมาเป็นแมวเขาก็เป็นสิ่งมีชีวิต